เหลือเกินว่าช่วงวันหยุดยาวสี่วันหลายคนตีตัวไปนครศรีธรรมราช

แต่บางคนไม่ต้องไปไกลเพราะตอนนี้หลายวัดเนี่ย
มีการอัญเชิญแล้วก็สร้างรูปปั้นไอ้ไข่ไว้ที่วัด
คือจริงเดี๋ยวก็ต้องถามกันว่าไอ้ไข่จริงมีกี่ตัวคะ

อ่านั่นคือต้นกำเนิดอยู่ที่ นครศรีธรรมราช อ๋อมี สาขา ถูกต้องแต่ตอนนี้คือทั่วประเทศไปแล้ว จน ล่าสุดล่าสุดนะพระพยอมออกมาคนไทยทุกคนสติหน่อย สติหน่อยอย่างงมงายมากจนเกินไปถ้าไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์จริงกระทรวงการคลังก ตั้งสติก่อน
ทรวงพาณิชย์ต้องสร้างแล้วล่ะเป็นการเอาเงินเข้ามาในประเทศท่านว่าอย่าง

ถูกนะฮะเอาท่านออกมาเตือนสติแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้กระแสความนิยมเนี่ย

จากรูปปั้นไอ้ไข่กันนะฮะโอ้โห
แล้วก็มีการล่ำลือต่อกันไปว่าโอ้ขอแล้วจะสมปรัฐนา
ตอนนี้นะวัดในประเทศไทยนั้นหลายวัดเนี่ยก็มีการสร้าง
หรือว่านำรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยไปตั้งเอาไว้ให้คนกลับไห้บูชา
อย่างที่วิหารของวัดไซและตะบนป่างิ้วอำเภอเมืองที่อ่างทองเนี่ย
เขาก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็เนี่ยคือเขาเอามวลสารมาจากวัดเจดีนะ
แล้วก็มาสร้างไว้แล้วคนก็เดินทางไปกราบไห้บูชา
ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่อันนี้เราย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคล
คนที่เขาขอได้ก็มีเยอะนะก็ศักดิ์สิทธิ์แหละนะฮะ
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านก็ไปที่นี่กันเยอะมากนะฮะจังหวัดใกล้เคียงก็ไป
คนที่เขาได้โชคลาภมีเงินมีทองก็ไปกันเขาก็ได้กันจริง
แล้วก็มีการร่ำลือเล่าขานต่อว่าโอ้โหนี่นะไอ้ไข่แสดงปฏิหารปรากฏกายให้เห็น
เป็นเด็กผมจุกถ่ายภาพติดในมือถือแล้วก็ไปเล่นกันกับม้าภายในวัดอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมนะฮะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยพระราชธรรมนิเทศหรือว่าพระพยอมท่านเนี่ย
ก็ท่านเป็นพระนักเทศนะชื่อดังเลยของวัดสวนแก้วท่าน
ออกมาเตือนสติผู้คนที่กำลังตามกระแสความนิยมของไอ้ไข่บอกว่า
โยมเอ้ย อย่าอย่าไปเชื่องมงายว่าลาบสักการะจะลอยมาเพราะอำนาจของไอ้ไข่เลยนะฮะ
ถ้าสามารถบันดาลได้จริงรัฐบาลต้องหาไอ้ไข่องค์ใหญ่เนี่ย
จำลองไปตั้งอยู่หน้ากระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ ประเทศชาติจะได้มีเงินไหลเข้าคลัง
ท่านย้ำอย่าไปหลงลาบลมลมแรงแรง อันนี้ท่านบอกประชาชนไม่ได้บอกรัฐบาลใช่ไหม
บอกประชาชนเออนะฮะทีนี้พระพยอมท่านกล่าวต่อว่าที่สังคมปัจจุบันเป็นแบบนี้เพราะอะไร
ฟังให้ดีนะฮะอันนี้น่าจะบอกรัฐบาลแล้วนะเพราะอะไรเพราะคนจนมากอืม
โหยหิวความมั่งคั่งร่ำรวย คนที่รวยอยู่แล้วก็อยากจะรวยมากขึ้น
แสวงหาความหวังลมลมแรงไม่คำนึงถึงเหตุผลเมื่อการใช้สติปัญญาและเหตุผลมันต่ำ
ความเชื่อมั่นในพระรัตนัตรัยจึงครอนแคลนวัดต่างตอนนี้ไม่ยึดพระรัตนัตรัยแล้ว
นึกถึงแต่ลาบศักระหมายถึงว่าคนเข้าไปที่วัดเอาเงินไปบริจาคนะฮะ
แต่ก่อนมีอะไรอะจตุคามรามเทพตุ๊กตาลูกเทพจนปัจจุบันเนี่ยโอ้โหไอ้ไข่

ร้านข้าวเต็มทุกโต๊ะเลยนะฮะเขาบอกว่าเต็มหมดเลย
นี่ก็คืออิทธิพลปรากฏการณ์ของไอ้ไข่ล่ะสินะฮะ
วกกับนครศรีเองก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายต่างนานาที่มีจุดโอโซนอะนะ
นะคนก็ไปกันนะทำให้ช่วงนี้เนี่ยคนไปเที่ยวนครศรีกัน
นะมองให้เป็นเรื่องท่องเที่ยวมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ดี
แต่ว่าพระพยอมท่านก็เตือนหลายคนว่าอย่าไปงมงายมากนักนะฮะ

ไว้แล้วคนก็เข้าไปเพื่อที่จะทำนุบำรุงศาสนาด้วยอะไรด้วย
มันก็ดีมันก็ช่วยในการต่อยอดให้พุทธศาสนาอยู่ต่อไป
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยากให้ยึดอยู่ที่แก่นหลักคำสอน